แต่ถ้าพูดถึงโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้เนี่ยประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะมาก
ก็คือกรณีของดีเจมะตูมที่เหมือนกับว่าเป็นการติดเชื้อแบบเป็นกลุ่มก้อน
ที่อาจจะใช้คำว่าคลัสเตอร์ก็ว่าได้นะคะแต่วันนี้ดีเจมะตูมได้ออกมา
โพสต์คลิปนะคะได้มีการพูดคุยเป็นลักษณะของการสด
แล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องของการเป็นคลัสเตอร์ครับ
พูดถึงประเด็นเรื่องของในโลกโซเชียลนี่มันดราม่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของโควิด สิบเก้า
มันกลายเป็นเรื่องประวัติการศึกษาอ่า
ของดีเจมะตูมด้วย ใช่ค่ะ นี่คือมะตูมนะฮะล่าสุด
ดีเจมะตูมไว้หนวดเคราวนะคะไม่ได้ไม่ได้โกนอยู่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
สองสัปดาห์ได้แล้วนะคะสองสัปดาห์ที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ
คือประเด็นหลักเนี่ยที่ดีเจมะตูมออกมาพูดนะคะ
คือดีเจ มะตูมบอกว่า อยากจะพูดความ จริง ทุกประเด็นที่คนกำลังสงสัยอัปเดตอาการของมะตูมนะครับหลัง จากที่ตูมก็รักษาตัวอยู่
ไม่อยากให้คนรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงอันนี้เปรียบเทียบ
คลิปแรกก็คือตอนที่ดีเจมะตูมออกมาประกาศว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คลิปภาพที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินก็คือ ล่าสุดวันนี้เลย ทีนี้ ค่ะดีเจ มะตูมเขาบอกว่า อ่า การ เชื้อ โควิด สิบเก้า ครับ
เริ่มตั้งแต่ย้อนไทม์ไลน์วันที่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมด
นั่นก็คือการจัดงานเลี้ยงวันเกิดเมื่อวันที่เก้ามกราคม
ตัวของดีเจมะตูมยืนยันว่าทางโรงแรมมีมาตรการที่รัดกลุ่มเป็นอย่างดี
เพื่อนที่ไปร่วมงานในวันนั้นทุกคนไม่มีใครดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แต่หลังจากงานวันเกิดจบ ยอมรับว่าตัวเองและเพื่อนบางส่วน
เปิดห้องพักที่โรงแรมต่อและมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในห้องพักนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยดีเจมะตูมบอกว่าผมรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจ ส่วนประเด็นที่ถูกโจมตีว่าในงานวันเกิด
ดีเจมะตูมยืนยันว่าไม่จริงค่ะ
สิ่งที่ตูมอยากจะพูด แล้วก็เป็นความจริงที่ตูมยังไม่ได้พูดที่ไหน
นั่นก็คือเรื่องราวของ การดื่มแอลกอฮอล์ในห้อง
มีจริง ๆครับ ก็คืออันนี้คือต้องบอกก่อนว่า
ตูมยอมรับว่ามันมีการดื่มเหล้าในห้องจริง
ซึ่งไม่ใช่เป็นเหล้าที่เอามาจากโรงแรม
หรือว่าเป็นเหล้าที่สั่งจากโรงแรมโรงแรมไม่มีการขายเหล้า
มีการหิ้วเหล้ามาเป็นขวดเลย
ตูมจะไม่ไป ฟื้นฝอยว่าใครเป็นคนเริ่มเปิดเล่า
ใครเป็นคนขอเปิดเหล้าใครเป็นคน เปิดเริ่มเริ่มที่จะกินเหล้าในห้อง
ตูมไม่พูดว่าใครเพราะในฐานะเจ้าของงานวันเกิด
ในฐานะคนที่เป็นแม่งาน
ตูมขอออกมายอมรับผิดเพียงคนเดียวในกรณีนี้ครับ
ตูม หละหลวมและตูม ผิดเองครับ
ถ้าเกิดตูมไม่อนุญาตเพื่อนหรือไม่รับ
หรือว่าไม่ทำให้การดื่มเหล้ามันเกิดขึ้น
มันก็คงจะไม่มีการแพร่ระบาดเพราะเราก็ต้องพูดกันอย่างตรง
ตรงไปตรงมาว่าจริงกาดมันตก
คือเพื่อนตูมคนหนึ่งไปพื้นที่เสี่ยงมานะครับ
แล้วก็เอานำเชื้อมาแพร่ในงานเหมือนที่ตามข่าวออก
แต่ตูมว่าการแพทย์จริงมันเกิดขึ้นในห้อง

ขอโทษอย่างไม่มีอะไรมาแก้ตัวใดทั้งสิ้นครับ
มันเป็นความผิดที่เกิดขึ้นจากตูม

ถ้าเกิดวันนั้นไม่มีตูมสักคนหนึ่งในการไปกินข้าว
เรานัดเพื่อนมารวมตัวกัน
มันก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อครับ
ถ้าตูมเลือกที่จะอยู่บ้านในวันเกิดตัวเอง
มันคงจะไม่มีเรื่องราวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาเลย
แล้วก็คือจะไม่มีใครเดือดร้อนจากสถานการณ์และเหตุการณ์ในครั้งนี้เลยครับ

เรื่องการใช้สารเสพติด
ในงานตูมมีคนเห็นว่าตูมแบบมัดฉีดเข้าเส้นทำ
คืออธิบายเป็นช็อตๆได้เลย

แต่ฉีกเข้าเส้นอะไรคือคือมันขนาดนั้นมันมัน
ตูมว่ามันอันนี้คือเกินความเป็นจริงไปได้คนที่

เรายอมรับแล้วว่าในงานเรามีการดื่มแอลกอฮอล์

แต่ว่าขนาดคือตูมก็คือปล่อยผ่านนะครับ
เรื่องเรียกผู้ชายมา entertain
นายแบบสี่คนมาลุมอะไรอย่างเงี้ยคือ

เรื่องรสนิยมส่วนตัวของตูมคือตูมบอกเลยนะว่า

ตูมไม่ได้เจอในแบบเลยสักคนหนึ่ง
นอกจากนี้นะคะดีเจมะตูมขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เจ้าตัวรับรู้และน้อมรับกับกระแสสังคมที่ตำหนิและโจมตี
ในฐานะคนสาธารณะคุณมะตูมบอกว่า
ไม่ขอพูดว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
ก็ตัวเองก็รู้ดีว่าอะไรถูกอะไรผิด
แต่ยังปล่อยให้เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้น
ก็ขอรับผิดชอบต่อสังคมและขอรับผิดชอบตามกระบวนการของกฎหมายด้วย
ถ้าหากว่าทำผิดตามกฎหมายข้อใดก็ตามก็พร้อมที่จะรับโทษด้วยความเต็มใจค่ะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ยแปดร้อยเก้ารายนะฮะสำหรับสบคที่แถลงในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ